เคยครับมันไม่ค่อยมีไซส์อะไรประมาณนั้นนะครับ
แต่ว่าของไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยยังยังไม่ได้ของเลย
งั้นเราลองไปสำรวจงานเซลล์นี้กัน

ก็เยอะนะ ถ้าตีไปวันละห้าร้อยพัน
และส่วนมากก็คือเจ็ดแปดร้อยทุกวัน
ทุกวันอะไรเงี้ย

ก็หิ้วได้ไม่กี่คู่แต่เมื่อวานที่มาหิ้ววันนี้ได้สิบกว่าคู่

กระเป๋าร้อยหนึ่งรองเท้าร้อยหนึ่ง

ห้าสิบ ถ้าเป็นเซตก็เจ็ดสิบบาท

บาท ตัวต่อไปก็จะเป็นบวกยี่สิบอะค่ะ

งานเคสรองเท้าเคสอะที่เขาเซลล์
ก็วันแรกที่ไปก็ได้ประมาณสิบคู่
กำไรก็ประมาณพันพันสอง เออขอขอ

อยากรู้ว่าคิดเรทยังไง
อย่างมากก็ร้อยหนึ่งถ้ามากสุดก็สองร้อย
ออเดอร์ที่เคยรับเนี่ยเยอะสุดเท่าไหร่
อันนี้เพิ่งเริ่มทำได้เดือนที่สองก็ประมาณยี่สิบ

เรารับหิ้วไหม

ถ้าเป็นรองเท้าจะคิดค่าหิ้วที่ หนึ่งร้อย บาท
เสื้อผ้าอย่างเงี้ยน้ำหนักมันเบาก็

ได้เกือบยี่สิบกว่าคู่
รู้จักงานเซลล์พวกนี้ได้ยังไง
ก็หนูดูในเพจอะค่ะ เพจ
ปั่นโปรแล้วก็เซลล์เฮียอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากหนูจะดูแค่สองกลุ่มนี้เท่านั้นค่ะ
ได้เจอแม่ค้ารับหิ้วทั้งหมด ห้า คน
ซึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งของงานเท่านั้น
เราเลยสรุปราคาหิ้วดังนี้
ส่วนใหญ่รองเท้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท
รองลงมาเป็นกระเป๋าอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
และเสื้อผ้าเครื่องสำอางอยู่ที่ ห้าสิบ บาท
ถือเป็นอาชีพที่ทำรายได้ดี
เหนื่อยแต่สนุกเพราะได้เดินช้อปปิ้ง
แล้วคุณล่ะ เคยใช้บริการรับหิ้วของบ้างไหมครับ